จะพาไปดูคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปีหกหนึ่งนะฮะ
มีหนุ่มรัชธรรมคนหนึ่งไปยิงอดีตภรรยาที่เป็นผู้ช่วยพยาบาล
เสียชีวิตคาศูนย์ล้างไตของโรงพยาบาลนะครับ
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังครับ
มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นางสาวสิริขวัญทองเล็กอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ช่วยพยาบาลศูนย์ล้างไตเทียม
โรงพยาบาลพระนั่งเก้าถูกอดีตชายคนรัก
ใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงปลิดชีพจนสิ้นลมหายใจ
ท่ามกลางความตกตะลึงของคนไข้
หลังเห็นหญิงสาวคนรักสิ้นใจลงต่อหน้าต่อตา

คือนายเกรียงไกรอยู่ภัยอายุสี่สิบเอ็ดปี

ใช้อาวุธปืนขนาดเก้ามมกระบอกเดียวกัน

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยศูนย์ล้างไตระบุว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นนายเกลียงไกรเดินมาที่โรงพยาบาล
เข้าไปในห้องทำงานของอดีตภรรยา
ก่อนจะชักปืนออกมายิงใส่อย่างอุกอาจ
คมกระสุนเข้าที่หน้าอกท้องและแก้มรวมสามนัด

ยิงตัวตายตามคนรัก
เขาเป็นแฟนกันเขาก็มานานแล้วแหละ เคยเห็นนานแล้วหลายเดือนแล้ว เมื่อเช้านี่เขาก็เดินผ่านแต่ทักทายกับคนนึงแล้วก็ตอนเขาเดินกลับมาหาน้องเขาเขาเดินมา เราเคยเห็นอยู่ เมื่อเช้า
ดีดีอยู่ เดินมาพี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปทำไงนะเขาก็เดิน
ไปได้ยินเสียงปืนแค่นั้นแหละ ไม่มีไม่มีครับ
หลังสิ้นเสียงปืนได้ไม่นานแม่ของนางสาวสิริขวัญมาที่เกิดเหตุ
แต่พอเห็นลูกสาวในสภาพร่างไร้วิญญาณ
ทำให้หัวอกผู้เป็นแม่แทบแตกสลาย

ลูกสาวเป็นคนเงียบไม่เคยเล่าปัญหากับอดีตสามีให้ฟัง

ลูกสาวแอบปันใจให้ชายอื่น เด็กคนนี้จะไม่พูดอะไรเก็บเงียบ คุยสองสามคำว่าเขาโทรมาอาละวาดอีกแล้วนะแม่แค่นั้นแหละ แต่เรื่องอะไรที่อึดอัดอะไรเขาไม่เคยไม่เคยเลย ถามมึงเป็นไงมั่งอะไรเงี้ยเขาก็ สบายดีแม่แต่งานหนู

ทั้งคู่เคยเป็นสามีภรรยากัน
และเพิ่งแต่งงานกันเพียงได้ไม่นาน

เพราะฝ่ายชายมีพฤติกรรมหึงหวง

มูลเหตุเป็นเรื่องของการตามงอนง้อกันหลายครั้ง
วันเกิดเหตุคาดว่าฝ่ายชายมาตามง้อ
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วย

จึงลงมือสังหารโหดครั้งนี้